เหมือนเจ้าของบ้านหลังนึงที่จังหวัดอุดรธานี ก็ตกอกตกใจเหมือนกันเพราะว่าเจองูบุกบ้านแล้วมันทำท่าเหมือนจะฉกด้วยสิคุณผู้ชม ครับ
บ้านหลังนี้เลยนะคะ เลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสิบเอ็ด ซอยโนนมะเขือ ชุมชนดงอุดมหมู่ห้า
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เหยียบคันเร่งมาเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านคือพี่ลัดดาทิมินกุลนะคะครับ
โทรไปแจ้งบอกว่าเจองูบุกเข้ามาที่บ้านน่าจะเป็นงูเห่าด้วยค่ะ
พี่เขาก็ไม่รีรอนะคะรีบมาจัดการหางูทันที
ปรากฏว่าหาไม่นานไปเจอว่ามันแอบอยู่ที่กระถางต้นไม้ริมขอบสระน้ำ ครับ
แต่ขณะที่กำลังจะจับงู ปรากฏว่าดูดีๆแล้วไม่ใช่งูเห่าค่ะ อ้าว
โล่งอกไปนิดหนึ่งแต่เอ๊ะแล้วมันคืองูอะไรอะลายลายมันลายพร้อยเชียวทีเดียวนะคะ
ปรากฏว่าส่องดีแล้วมันคืองูลายสอตัวน้อยนิดเดียวเอง
ยาวประมาณห้าเซนอ๋อโชคดีไปห้าเซนติเมตรแต่แต่มันมันคืองูอะ
มันก็คืองูอะเนอะ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะโตกว่านี้ถูกไหม
งูก็คืองูค่ะ จริงๆถึงจะตัวเล็กแต่ดุนะ เฮ้ย
ดูสิขู่ฟ่อทำท่าจะฉกด้วยแต่ก็ด้วยความชำนาญของพี่เจ้าหน้าที่
เดียวเท่านั้นแหละค่ะก็สามารถจับเจ้างูลายสอตัวนี้ไปได้
เจ้าของบ้านก็แบบอ๋อโล่งอกโล่งใจพร้อมแอบคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ
หรือว่าจะมีโชคนะ เอ้างูเข้าบ้านไง เอ้าทำไมอะ
เข้าบ้านทีไรเนี่ยสามีได้โชคกลับมาทุกทีโอ้โห
ขณะที่เจ้าของบ้านกำลังคิดถึงเรื่องโชคเนี่ยช่วงไหมคุณผู้ชมจู่
เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นยังไงไปดู โอ้มันโผล่มา
งูโผล่งูโผล่ ถึงไหมว่าแล้วฉกฉกฉก แม่แม่หาถุงไม้ไหม
อภินิหารไหมคะงูโผล่ออกมาจากกระสอบได้ อ้าว
กระสอบรั่ว เอาไปเอากระสอบใหม่ไป กระสอบ ขาด เดี๋ยว มัน ไม่ใช่อภินิหารแล้ว ไปเอา ถุงใหม่ไป
แค่กระสอบค่ะเนอะ ไม่ใช่พินิหารอะไร เออ ดีนะมาเจอเอาตอนเนี้ย
ไม่ใช่แบบว่าใส่กระสอบแล้วไปไว้ท้ายรถ ขึ้นรถไปแล้ว
มันรู้ทีหลังแล้วมันโผล่พลวดออกมาจากกระสอบแล้วไปโผล่อยู่ในกระบะท้ายรถ
ยุ่งเลยนะแหมอันนี้เจอจะมาให้โชคพี่กู้ภัยไปซะอย่างนั้นนะ
ก็ปลอดภัยกันไปได้แม้ว่างูลายสอเนี่ยจะไม่ใช่งูมีพิษนะ
คุณผู้ชมมันเป็นงูไม่มีพิษแต่ว่ามันก็ดุเหมือนกัน
เงี้ยเขี้ยวขออะไรเลยนะคะถ้าหากเจอก็แจ้งพี่เจ้าหน้าที่เขามาช่วย
อันนี้สำคัญเป็นที่อาศัยของพวกงูมันนั่นแหละ